สุดเนี่ยมีคนมาปล่อยข่าวบอกว่าแฟนสาวของดีเจเก่งเนี่ยพอได้รับทราบข่าวนี้แล้วถึงกับรับไม่ได้
บอกเลิกดีเจเก่ง ไปดูกันว่าจริงไม่จริงอย่างไรบ้างนะคะ
ข่าวลือนี้เนี่ยถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ โดยอ้างว่าเป็นเว็บไซต์ของสำนักข่าวชื่อดังอย่างทีวีพูค่ะ
บอกว่าดีเจเก่งถูกแฟนสาวหน้าตาดีที่เป็นพริตตี้มอเตอร์โชว์เนี่ยโพสต์ข้อความขอเลิก
เพราะว่าทนไม่ไหวกับพฤติกรรมที่มีปัญหาบนท้องถนนจนทำให้ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะข่าวจริงหรือเปล่า
ช่วงนี้ข่าวดีเจเก่งเยอะจังเลยนะคะ
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราเห็นแบบนี้ก็รีบตรวจสอบข่าวดังกล่าวนะคะ
พบว่าข่าวทั้งหมดเป็นข่าวปลอมค่ะ
เนื่องจากมีมือดีนะคะเข้ามาปลอมเว็บไซต์ของสำนักข่าวทีวีพู
ซึ่งก็เป็นมือดีคนเดียวกันที่ปลอมคลิปข่าวเป็นคลิปหลุดของนักแสดงสาวปันปันสุทัศตาเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนี่แหละ
จนทำให้ชาวเน็ตเกิดความสับสนแล้วก็เข้าใจผิดไป
เพราะว่าเทมเพลตหน้าเว็บอะไรก็ทำเหมือนกับเจ้าของต้นฉบับเลยนะคะ
ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยหญิงสาวที่อยู่ในภาพก็เขาออกมายืนยันเองด้วย บอกว่าไม่ใช่แฟนสาวของดีเจเก่งแต่อย่างใด
โพสต์เฟซบุ๊กตัวเองเลยนะคะบอกว่านี่เป็นข่าวปลอม ไม่เคยรู้จักกับดีเจเก่งมาก่อน
เขียนแบบนี้ค่ะ บอกว่าไม่รู้จักด้วยซ้ำข่าวมั่วนะคะ ช่วยแชร์ต่อที ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เพจปลอมนะคะ ช่วยกดสแปมที
มาเป็นเซตแบบนี้เลยเห็นว่าคงตกใจแล้วอ้าวฉันไม่เป็นแฟนของคนบุคคลในข่าวคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันงงเหมือนกันนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ ก่อนแชร์ข่าวส่งต่อให้คนอื่น
ก็แนะนำให้เช็คก่อนแชร์กับทางเช้าข่าวชัดโซเชียลแบบนี้ จะได้ไม่ส่งข่าวผิดๆกันนะ คะ แต่อันนี้ต้อง ระวังนะ